เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับเมซิเจชนะทิพย์สงกระสิน
กองกลางทีมชาติไทยของคอนซาเดเลซาโปโล
ได้เลิกดีปลงผมนาคแล้วก่อนเข้าพิธีอุปสมบทในวันพรุ่งนี้
ที่วัดบางช้างเหนืออำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
โดยได้รับฉายาชนะสโพนะครับแปลว่าผู้แกล้วกล้าในหมู่ชน
ซึ่งคุณเมพิชชนาธิ์แฟนสาวก็มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยครับ